ขนมเบื้องเขาบอกว่าเป็นขนมเบื้องเก่าแก่กว่าสามสิบปี
ขนมเบื้องยวนโบราณ

ป้าขายมากี่ปีแล้วครับเนี่ย สามสิบ

นะตั้งแต่รุ่นแม่ก็เจ็ดสิบกว่าปี

ไม่มีแฟนชายแล้วก็ไม่รับสอนด้วย
หวงสูตร
สวัสดีค่ะ ชื่อสุอาภานะคะ
ขนมเบื้องยวนสุอภาตลาดพลูค่ะ

แล้วก็มีไข่คู่ธรรมดาไส้น้อย
กับไข่คู่ซุปเปอร์ไส้แน่น
และเมนูนี้เป็นเมนูที่แบบคนอยากทาน
แต่ว่าถ้ามาเวลาที่เร่งด่วน

เพราะมันจะใช้ไฟอ่อนใช้เวลานาน
แตกต่างจากที่อื่นคือของเราแป้งจะกรอบ

แล้วน้ำจิ้มที่นี่ก็ไม่เหมือนที่อื่นค่ะ
เป็นอาจารย์ที่แบบทำจากน้ำตาลของบ้านแพ้ว

จุดเด่นคือใช้เตาถ่านและน้ำมันหมู

แล้วในตัวหน้ากุ้งนี่มีกุ้งแม่น้ำจริง
ธรรมดาแล้วจะเป็นแค่หน้ากุ้งที่เป็นมะพร้าวใช่ไหมคะ
แต่ที่นี่ใส่กุ้งสับของเราเป็นสูตรแบบนี้
กินของป้าแล้วไปกินที่อื่นมันไม่เหมือนกันเลย
กินแล้วคิดถึงหน้าป้าเลย
ฝากร้านขนมเบื้องยวนสุภาด้วยนะคะ
อยู่สี่แยกตลาดภูตรงป้ายเทิดไทย สิบแปด เลยค่ะ
มีทั้งไข่กรอบไข่นิ่มไว้ต้อนรับลูกค้านะคะ
แล้วถ้าใครอยากทานแบบนี้มาเวลาช่วงเย็นๆจะได้ทาน
กินไปแต่ละคำนึกถึงหน้าป้าเลย

แต่จริงที่ตลาดภูยังมีของอร่อยอีกเยอะนะ
เพราะว่าดิฉันเคยไปเต็มมือเลยกลับมา